คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องที่ดูแล้วเนี่ย
มันก็ขำแต่มันก็แฝงไปด้วยอันตรายนะ
เรื่องของล้อนี่แหละครับ
ถ้ามันไม่สามัคคีกับตัวรถ

เฮ้ยก็ตัวไขตัวมันล่ะครับ

ล้อหมุนติ้วติ้วติ้ว

ปะโถ เห็นแบบนี้แล้วเออ

แล้วล้อมันจะไปชนกับอะไรบ้าง

ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ที่เป็นรถบรรทุก
ที่ยังไม่เห็นว่ามันชนอะไรกับใครด้วยเหมือนกันนะคะ